ดีจริงครับมาอีกที
แม่ไปรับก่อนครับธนาฟ้าลิขิต
ออกอาวุธนี่เหมือนง่ายครับเพชรสันติ
ดูครับปักด้วยศอกซ้าย
ขวางไว้ปักด้วยศอกขวา
คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วครับ

เสียไปอีกหนึ่งนับครับทางด้านฟ้าลิขิต น่าเสียดายครับรูปเกมกำลังทำได้ครับ มาอีกแล้วครับทางด้านเพชรสันติโอ้โหโชว์เลยครับตอนนี้ดู
หลับเลยครับ แม่แล้วที่สำคัญได้แผลแตกบริเวณระหว่างคิ้วครับ
ดังจมูกพอดีครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ
ความอันตรายของศิลปะแม่ไม้มวยไทย

ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสพูดคุยกับคุณออสอแสนศึกครับ

เขาบอกว่าชนะครบสิบคนเมื่อไหร่นะครับ
ฉลองใหญ่ครับที่ค่ายอแสนศึก
โอ้โหดูครับจังหวะปักศอกซ้าย

เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้สุดดีเลยครับ
นี่ครับแล้วโดนไปบริเวณดั้งจมูกที่แผลเดิมครับ
โอ้โหปั้งเข้ามาครับ